เอาล่ะคุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
สำหรับสุสานเผานั่งยางหรือว่าป่าช้าคนเก่งค่ะ
เรื่องนี้ปรากฏว่ามีความคืบหน้าตรงที่เหยื่อแก๊งที่ถูกอุ้มรีดไถเนี่ยค่ะ

คือตอนแรกหลายคนกลัวเพราะว่ากลัวเรื่องอิทธิพลบ้าง
กลัวเรื่องอะไรบ้างเพราะเขาบอกว่าผู้ต้องหาอาจจะเป็นกลุ่มเจ้าหน้าที่
แต่คราวนี้ก็ยอมออกมาพูดแล้วนะคะ
ส่วนทางด้านของรองพบตรลงพื้นที่ด้วยตัวเองเลย
ไปตรวจสุสานป่าช้าคนเก่งนี้
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
อมกับคณะลงพื้นที่ตรวจสุสานเผานั่งยางป่าช้าคนเก่ง ซึ่งก็อยู่ในแนวเขตเทือกเขาภูพานน้อย มีแนวเขตติดต่อกัน สาม อำเภอนะคะ คือที่อำเภอบ้านผือ กุดจับ จังหวัดอุดรธานี
แล้วก็อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
ก่อนที่จะเดินทางไปที่ห้องประชุมที่สถานีตำรวจภูทรบ้านผือ
แล้วก็มีการมอบหมายงานคดีทั้งสืบสวนแล้วก็สอบสวน
ให้กับพลตำรวจโทปิยะสอนตระกูลผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

สั่งงานไปให้แต่ละชุดนั้นเร่งหาจุดเชื่อมโยงรูปคดี
ทั้งของนางบังออนทองอ่อนเจ้าแม่เงินกู้นอกระบบ
ชาวอำเภอบ้านผือที่ถูกอุ้มฆ่าเผานั่งยาง
ช่วงต้นเดือนมิถุนายนปีห้าเจ็ดที่ผ่านมา
รวมถึงคดีอุ้มฆ่ารายอื่นด้วยค่ะ
ขณะเดียวกันก็มีประชาชนในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีแล้วก็จังหวัดขอนแก่น
หลังทราบข่าวเนี่ยทยอยเดินทางมาที่จุดเกิดเหตุแล้วก็ที่สพบ้านผือ
เพื่อแจ้งขอตรวจเปรียบเทียบ ดี เอ็น เอ กับชิ้นส่วนกระดูกที่พบในที่เกิดเหตุ

โดยชิ้นส่วนกระดูกที่พบเนี่ย ยี่สิบสาม จุด มีทั้งหมด สิบ จุดที่เจอ
ซึ่งจุดที่ตรวจพบบางรายเนี่ยนะคะก็มีการโทรศัพท์สอบถาม
หลังจากที่ญาติหายไปตั้งแต่ปีห้าหนึ่งเชื่อว่าอาจจะถูกอุ้มฆ่า
หลังจากที่มีการร้องเรียนเจ้าหน้าที่รัฐทุจริต
บางรายบอกว่าพบเห็นมีชายชะกัน สามถึงสี่ คน
ขับรถกระบะไปจอดหน้าบ้านแล้วก็เรียกขึ้นรถขับออกไป

ด้านของนางบุญเพ็งสมมีวัยสี่สิบหกปี
ชาวบ้านเชียงพังตำบลนากว้างอำเภอเมืองอุดรธานี
พร้อมกับญาติก็เดินทางไปที่จุดเกิดเหตุ
ภายในสุสานป่าช้าคนเก่งนี้นะคะ
หลังจากที่พี่ชายคนโตก็คือนายนรงสมมี
ตอนที่เกิดเหตุอายุห้าสิบสี่ปี
มีอาชีพขายไอศกรีมของบริษัทมีชื่อแห่งหนึ่งในตัวเมืองอุดรธานี

แล้วก็เชื่อว่าพี่ชายคงไม่มีชีวิตอยู่แล้ว

เพื่อจะได้นำไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณี
คืออยู่ดีๆก็หายตัวไปเลยค่ะ หลังจากที่วันนั้นเขาไปเขาไปขายไอศครีมนะคะ
ที่โครงการสู้ภัยหนาวนะคะ เป็นของทหารที่เขาไปที่โรงเรียนบ้านเชียงพัง
หลังจากนั้นมาอีกประมาณสองสามวันเขาก็หายไปเลยโดยไม่ติดต่อกลับมาที่ครอบครัวเลยค่ะ
หายไปแบบไร้ร่องรอยเลยค่ะ ไม่ค่ะโทรศัพท์ก็ไม่ได้
โทรศัพท์ก็ไม่ติดต่อมาเราพยายามติดต่อเขายังไงก็ไม่มี
ทีนี้ที่ประเด็นหนึ่งที่เราที่เราพอจะรู้ก็คือแกจะไปเป็นหนี้เขาเป็นหนี้เงินกู้
แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่ามีมูลค่าเท่าไหร่แต่ที่ลูกสาวแกรู้ก็คือ
แกก็จะไปกู้รายละหมื่นหรือไม่ถึงหมื่นอะไรประมาณนี้แหละค่ะ
ที่รวบรวมกันได้พอประมาณก็คงจะเกือบเกือบแสนนะคะ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติบอกนะคะว่าคดีจะมีอดีตตำรวจและตำรวจในราชการ
เข้ามาผัวพันหรือเกี่ยวข้องหรือไม่ก็ขอให้ทุกอย่างนั้นชัดเจนก่อน
แต่ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ
ขณะเดียวกันก็มีพระรูปหนึ่งเข้ามาแจ้งความเหมือนกันนะคะว่า
ลูกชายถูกตำรวจอุ้มหายไปจากร้านอาหารในอำเภอบ้านผือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แล้ว
แล้วก็เชื่อว่าคงจะต้องมาจบชีวิตในสุสานคนเก่งอย่างแน่นอนค่ะ
นอกจากนี้นะคะมีนายดาราภาสัยวัยหกสิบปี
ชาวตำบลสามัคคีอำเภอน้ำสมจังหวัดอุดรธานี
เดินทางมาด้วยตัวเองเข้าพบพลตำรวจโทปิยะสอนตระกูลค่ะ
มาที่ห้องประชุมสพบ้านผือเลย
เอารูปภาพแล้วก็รายชื่อตำรวจสถานีตำรวจภูทรน้ำสมสี่นาย

เพราะว่าถูกกลุ่มนี้จับตัวไปเรียกค่าไถ่ถึงสองครั้ง
เป็นเงินห้าแสนหกหมื่นบาทค่ะ
นอกจากนี้ยังถูกคมขู่หมายเอาชีวิตด้วย
ซึ่งถ้าหากว่าถ้าเขามาเปิดเผยเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย

เรื่องนี้พลตำรวจโทปิยะก็เลยสั่งการเลยนะคะ
ให้พลตำรวจตรีพีรพงศ์วงสมาน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรอุดรธานี
เป็นผู้ดูแลคดีด้วยตัวเองค่ะ
คือผู้สื่อข่าวเขาก็ลงไปทำข่าวในพื้นที่กันนะคะ
มีทั้งผู้สื่อข่าวจากส่วนกลางแล้วก็ผู้สื่อข่าวท้องถิ่น
เขาเล่าให้ฟังว่าเจอเรื่องแปลกด้วยนะ
ลงไปทำข่าวในพื้นที่สุสานคนเก่งหรือป่าช้าคนเก่งเนี่ย
เขาเล่าให้ฟังว่าผู้สื่อข่าวเวลาไป
เขาก็จะจุดทูปเทียนมีพวงมาลัยไปวางขอขมาในพื้นที่
มีนักข่าวสามทีมที่เขาเจอเหตุการณ์ประหลาด
ทีมแรกเนี่ยเขาบอกว่าเขาถ่ายภาพแล้วนะ
ส่งภาพเข้าโน้ตบุ๊กไปแล้วแต่พอเปิดดูไม่มีภาพในกล้อง

นักข่าวทีมที่สองเขาบอกว่าถ่ายภาพบันทึกภาพมาตลอดทั้งวัน
แต่พอจะใช้ก็ไม่มีภาพในกล้องเหมือนกัน

ต้องไปขอภาพจากนักข่าวในพื้นที่ไม่มีภาพ
ทีมที่สามเขาบอกว่าเขาตั้งใจจะรายงานสดจากในพื้นที่
เซ็ตอุปกรณ์พร้อมทุกอย่างพร้อมแต่พอจะรายงานสด
อยู่ดีสัญญาณขาดหายไปเฉยไม่มีสาเหตุ

บ้างก็บอกว่าถ่ายภาพติดภาพใครก็ไม่รู้
อยู่ดีไปยืนอยู่ในป่าช้าคนเก่ง
เขาว่ากันว่าแบบนี้นักข่าวเล่าแบบนี้
ใครอยู่ในพื้นที่เจออะไรแปลกนี้